ดูนะครับ ดูนะครับ ผมออกไปส่งนี่มานะครับ แค่เข้าไป
กดบัตรนะครับ ออกมาปุ๊บนี่ ล็อกรถเลยครับ ไม่มีเห็น
ใจประชา
ดูนะครับ ดูนะครับ ผมออกไปส่งนี่มานะครับ แค่เขาไป
กดบัตรนะครับ ออกมาปุ๊บนี่ ล็อกรถเลยครับ ไม่มีเห็น
ใจประชาชนเลยนะครับ ไม่มีความเห็นใจประชาชนเลยนะครับ
ดู ช่วงโควิดอย่างนี้โอ้ยเอาแต่เงินอย่างเดียว คือยังไง
ครับ ไม่อะผมจะ โอ้โหผมออกไปกดนะครับออกไปกดแค่กด
บัตรแล้วผมวิ่งออกมานะครับยังไม่ทันเลยมาล็อกรถผมไม่
ถึงหนึ่งนาที คือยังไงครับ คือยังไงครับไม่ถึงหนึ่ง
นาทีเลยผมออกเข้าไปกดบัตรเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ผมออกมาจอดไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย ไม่ เข้าใจว่าป้าย คุณถ่ายไปที่ป้ายรถ ป้ายป้ายจราจรนะครับถ่ายป้ายอะไรครับ
จราจรพี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีพี่ คือบางทีมันต้องเอา
มารวยให้ผมบ้างพี่ผมเอา ไม่คือผมมาผมบอกว่าให้ เขาล็อกล้ออยู่
พี่อะเปิดใช่ไหมเปิดโอเคเดี๋ยวผมขับรถไปแล้วผม
ไม่ผมไม่ส่งก็ได้ใช่ไหมกำลังล็อกอยู่เลยเมื่อกี้
พี่ไม่เห็นใจผมเลยอะพี่ไม่เห็นใจประชาชนพี่เอา
แต่เงินอย่างเดียว จริงไหม เอาฟ้องครับฟ้องสิครับ ผมจะฟ้องคุณนะเนี่ย เจ๊ผม
ทำยังไงเอาผมผมกดปุ๊บผมวิ่งออกมาโอเคกำลังล็อกผม
กำลังไม่กำลังล็อกผมใช่ไหมกำลังล็อกโอเคโอเค
พอล็อกเสร็จปุ๊บผมก็เออวิ่งออกมา
ปรับเท่าไหร่ ห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยเหรอผมไม่พี่ผมไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยผมไม่รู้เลยนะ
พี่ แล้วป้ายมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แค่กดแป๊บเดียวเองแค่
ปลดแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีพี่จะล็อกรถผมปุ๊บวิ่ง
ผมวิ่งออกมาโอเคเดี๋ยวผมขับรถไปเลยนะพี่ก็ไม่ยอมไม่
ยอมเลยเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยอะหาเงินอย่างเดียว
เลยกับประชาชนอย่างนี้เหรอพี่ คือผมน่ะยังไง คือ
ประชาชนมีเงินมากมายเหรอห้าร้อยพันหนึ่งอย่างนี้
เหรอพี่ พี่เอาห้าร้อยพันหนึ่งแค่อย่างนี้เหรอ คือ
ดูผมดิผมไม่มีเงินอะสมมติว่าผมมีเงินอยู่

อะไร อะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คันนี้คันนี้ไปที่ไหน ใกล้ๆมีไหมเพราะว่ารถมันขับไปไม่ได้ พี่จะมาแบบอย่างนี้โอ้โหพี่ผมก็แย่
ดิ ดูนะครับดู ดูนะครับดูนะครับ ตำรวจนะครับ กับประชา เท่านั้นครับผมแล้วผมจะไปยังไงอะผม จะไปยังไงพี่

หมายถึงว่าผมต้องนั่งรอฝั่งไปดูนะครับ

สมมุติการให้ยังคอยเผื่อแต่อีกแค่๑ปี